เมื่อวานนี้ที่ปทุมธานี ชาวปทุมธาเนียนดอม ชาวปทุมธาเนียนออกมารอที่ตลาดลาดสวายค่ะ อืม เออ ค่ะ
เพราะมีแคนดิเดตไปเยือนโอ้โหเปิดประตูรถเข้ามาเท่านั้นแหละคุณผู้ชมฮะนะครับ
ออกมาแล้วหลายคนไม่สบายใจ ไม่สบายใจใช่ว่าวันที่สิบสามกรกฎาคมจะเป็นยังไง ค่ะ
มันจะผ่านไปด้วยดี
เหลือเวลาอีกเพียงสามวันเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้อง
ที่รัฐสภาของเรา จะรวมตัวกัน
เจ็ดร้อยห้าสิบคน ในการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
และผมยังคงยืนยันกับพี่น้อง
ว่าทุกอย่างยังเป็นไป
ได้ด้วยดี ตรงนั้นพี่อัดเก็บอยู่เราเก็บทำไมอะ

ขออภัยคาดการณ์ผิดวันนี้เสียงไม่แตก

อ๋อ มีพลังของไมค์สองตัว

จ่ออยู่แบบนี้วันหลังนะเวลาที่พี่เบิร์ตทำเรียนแบบพี่เบิร์ตต้องส่ายหน้าด้วยนะ

ผมบอกคุณพิธาแคนดิเดตไปบอก
เหลือเวลาอีกสามวันเท่านั้น

ยืนยันว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
ชาวปฐุมธาเนียนสบายใจได้

คุณผู้ชมพักเก้าไกลเนี่ยกวาดที่นั่งได้หกเขต
โอ้โหหกเขต คุณพิธาบอกแม่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ชาวปฐุมธานีสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้การเมืองไทย

คือคุณพิธาได้บอกกับด้อมส้มชาวปฐุมว่านะครับ

ที่คุยกับสวหลายคนยืนยันว่าเขาเป็นนักการเมืองของประชาชน

และจะไม่มีการโหวตสวนมติของมหาชนอย่างแน่นอน
พิธานะครับพิธาเล่าหน่อยฮะพิธาพูดหน่อยฮะ
และการพูดคุยกับวุฒิสภาก็เป็นไปได้ด้วยดีครับพี่น้อง
ยังมีวุฒิสภาหลายคนที่ยังเป็นปัจเจกชน
และได้ยืนยันกับประชาชนแล้วว่า
เขาก็เป็นนักการเมืองของประชาชนเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นจะไม่มีการโหวตสวนมติมหาประชาชนแน่นอนตบมือดังๆ
แต่คุณผู้ชมครับถ้า ถ้าเมื่อวานนี้ใครได้ดูข่าวแล้วฟังอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์ เขาถามกลับไปที่พิธานะ ใครสวคนไหนที่จะ ครับ ส วนะ ถามว่า ค่ะ
ยกมือให้คุณ ไม่มีเขาเปลี่ยนใจกันหมดแล้ว อ่า แล้วแล้วคือเหมือนกับคุณเสรีพูดตัวเลขมาว่าไม่ถึงสิบไหม

อย่างนั้นวันที่สิบสามนะฮะต้องเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วทิ้งรีโมทไปเลย

แต่คุณพิธาก็พูดสอดคล้องกับทั้งเลขาพักนะ
คุณชัยธวัฒน์แล้วก็คุณไหมสิริกัญญาด้วยว่า

ได้เสียงครบแล้วซึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้รู้กันสิบสามนี่แหละ

เนี่ยคุณพิธาก็จับมือกับสสนะ

ชาวปฐุมธานีที่มารอคอยพวกเขาครับที่มาให้กำลังใจ

และช่วงท้ายก็ทำสรังเฮโยด้วยฮะ

อันนี้ไม่ใช่ส ลายขโยอันนี้ ทำหัวใจ ธรรมดาเขต อันนี้รูป หัวใจ
ปฐุมธานีเขาเจ็ดเขตได้ไปหกเขตเลยนะคะ

เมื่อวานนี้ก็ไปออกรายการโหนกระแส นะครับใช่

การไปออกรายการโหนกระแสครั้งนี้นะครับก็
นอกจากประเด็นต่างแล้วคนเขาก็แบบว่า
จิ้นกันได้ไหม จิ้นกันได้ไหม
เวลาตอบคำถามของพี่หนุ่มกัญชัยนี่

ว่าสังเกตอากับกิริยาของคุณพิธาสิ
คุณผู้ชมครับนี่คือการเดินทางไปที่สตูดิโอ

จะไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย

แล้วทิ้งท้ายให้ติดตามว่ามีประเด็นลับอยู่
นั่น นั่นน่ะนั่นน่ะเริ่มรายการปั๊บพี่หนุ่มเล่นเลย ขายของเนี่ย
พี่หนุ่มยิงคำถามเลยเปิดฉากแซวเลย
หลังถ่ายรายการเสร็จจะไปถ่ายรายการสามแซ่บ

คือรายการสามแซ่บเนี่ยมีพี่หนุ่มเป็นพิธีกร
แล้วก็มีคุณแอป แล้วก็แม่ชม

ทราบครับมีคนรายงานมาแล้วแจ้งวัฒนะ

เป็นประเด็นที่พี่หนุ่มพี่หนุ่มจะอยู่เฉย

ขยี้ต่อทันทีว่าใครรายงาน
คุณพิธาก็บอกว่าเขาอยากออกรายการมากเลย
แต่ไม่ทราบว่าทางรายการเป็นเรื่องปากท้องของประชาชนนะ

ทั้งที่นะครับเจอกับพี่หนุ่มบ่อยมาก
แต่ก็ไม่มีโอกาสนะครับที่จะไปออกรายการด้วยกัน

พูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อยพี่เบิร์ต
นี่เธอหมายถึงพี่เบิร์ตพูดใช่ไหม ไม่ถ้าเป็นผมผมเขินไง ผมเขินมีคนติดต่อ อึกแอะจะออดอ่านะ อ๋อ

คุณแอฟก็เป็นเพื่อนรู้จักกันมานาน

ขณะที่คุณแอปครับคุณแอปนะครับที่ดูรายการนะฮะ
ดูรายการก็พูดระหว่างที่พี่หนุ่มกับคุณพิธานะครับ

ฝากคำพูดไปว่ายังไงลองดูเองดีกว่าครับ

มานานแล้วก็มีอะไรก็ ดูอยู่นะคะพ่อ

พี่หนุ่มถามอะไรคะเพราะเราดูกันอยู่นะคะ ดูอยู่นะคะ

หนึ่งในแม่สื่อแม่ชักคือป้าเปิ้ล

ป้าเปิ้ลเนี่ยคือช่างทำผมประจำตัวพี่แอฟที่ถือมือถืออยู่
อ่านะฮะ อ้าว นี่ เออเออ

เออ แม่สื่อแม่ชักอะไร อะไรนะ

ก็ถือโทรศัพท์ให้ดูไงก็ถือว่าเป็นแม่สื่อคนนึง

เดี๋ยวจะกลายเป็นข่าวเพราะคนนี้แหละค่ะ เออ